อ้ายจบน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คือทอ

ลืมไปเลยว่าต้องช่วยฟังด้วยว่า

ก็ดูลีลาของน้องนิวแล้วนะครับ

เป็นคนที่ร้องเพลงออกมาจากข้างในออกมาจากความรู้สึก

แล้วก็ท่าทางมีความสุขกับการร้องเพลงมีทุกสิ่งทุกอย่าง
เข้าใจเลยนะครับว่าน้องนิวก็รักการร้องเพลงมาก
อันนี้ไม่ได้ร้องตามต้นฉบับคุณตายอรไทยด้วย
ร้องตามต้นฉบับคุณป้าด้วยนะคะ
เนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าตกลงคุณป้าเนี่ยทำผลงานไว้ตรงกับต้นฉบับของคุณตายอรไทยหรือเปล่า

นี่นะคือนิวเนี่ยกับคุณแม่นะครอบครัวเนี่ย
บอกเลยว่าชีวิตมีอุปสรรคเสมอณการแข่งขันบนเวทีของเราเหมือนกัน
ตั้งแต่เพลงแรกจนมาถึงเพลงนี้
ก็เป็นอุปสรรคที่กระท่อนกระแท่นเสมอแต่สุดท้ายแล้วก็จะผ่านไปได้
หวังว่าเพลงนี้ก็เช่นกันนะคะมีอุปสรรคเหมือนกัน

เพื่อรับเงินสองหมื่นบาทไปนะคุณแม่นะน้องนิวนะ

เป็นกำลังใจให้กับน้องนิวนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทน้องนิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทน้องนิวร้อง
ขอขอบคุณคุณป้าครับร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จากเพลงของคุณตายอรไทยนะครับชื่อว่าเพลงตัวให้คึดฮอดครับค่ะ

ก็ ขอบคุณป้าหน่อยค่ะ ที่ร้องให้ฟังตั้งแต่เล็กเลย
เพลงนี้นานแล้วเหมือนกันนะลูกนะ ใช่ค่ะ
หมื่นเนี่ยที่เราได้เนี่ยแบ่งป้าหน่อยไหม

คือไม่ให้ป้าหน่อยแต่ให้แม่คนเดียวเท่านั้นนะคะ

ก็ถูกต้องหมดนะครับแล้วก็ภัยเลาะเพาะพริ้งตามสไตล์ของนิว

ผ่านไปแล้วสองเพลงนะครับต้องการหกเพลงตอนนี้เหลืออีกสี่เพลง
ตัวช่วยยังอยู่ครบเลย๓ตัวช่วย
ด้วยความสามารถแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคิดว่า
น้องนิวจะอยู่กับเราไปอีกหลายวันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย
หมดเวลาซะแล้วนะฮะต้องมาต่อกันในคราวหน้านะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับคุณผู้ชม
ดูต่อกันไปเลยค่ะสำหรับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
ข่าวก็ดีรายการก็เลิศค่ะ
รายการต่อไปเกมต่อชีวิตค่ะชีวิตเข้มข้นเหมือนกันค่ะ

วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
หนูจะกลับไปตั้งใจซ้อมให้ดีที่สุด
เพื่อจะได้เงินมาใช้หนี้ให้แม่และรักษาตัวเองค่ะ

พ่อแยกทางกับแม่ตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
คุณแม่เลี้ยงลูกคนเดียวสี่คน ทั้งหมด
แล้วการที่เราเป็นผู้หญิงคนเดียว
แล้วต้องเลี้ยงลูกสี่คนคุณแม่หนักมากนะคะ
ค่ะ อยู่แบบด้านได้อายอด
หยิบยืมเขาบ้างคืนทันบ้างไม่ทันบ้างถูกเขาด่าบ้าง
แล้วตอนที่ปวดจนทนไม่ไหวเนี่ยที่ไปหาคุณหมอ
ถ้าหมอบอกว่านิวถ้าน้องนิวอยากหาย
ต้องหยุดร้องเพลงไปชั่วชีวิตเลย

ทำไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกรา แยกทางกันเดินดีกว่า อย่ารั้งเว